หลังจากที่วันก่อนเนี่ยแม่ชมพู่

อยากจะได้ลูกสาวบ้างอะไรบ้างวะ

เท่านั้นแหละจ้าชาวเน็ตผู้หวังดีต่างแล้วก็คนที่ลุ้นกันไปด้วย
ไปคอมเมนต์การช่วยกันตั้งชื่อลูกคนที่สามให้แม่ชมทันทีค่ะ

หวังดีแล้วก็อยากจะให้แม่มีน้องไง
แล้วก็อย่างที่พูดในรายการแม่บอกว่าตอนนั้นอยู่ในขั้นตอนทำกิฟต์

ล่าสุดค่ะเจอคุณชมพู่ในงานเปิดตัวผลิตภัณฑ์ที่เป็นพรีเซนเตอร์
ชมเฉลยเองเลยบอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้ท้องนะจ๊ะ
แต่ก็ยอมรับเหมือนกันว่ามีแพลนจะปั๊มลูกสาวในปีนี้แหละ
แต่ว่าในสถานการณ์โควิดระบาดก็เลยทำให้ต้องเลื่อนแพลนไปปีหน้า
ลูกสาวจะมาไม่มาไปฟังจ้า ยังค่ะยังไม่ท้องยังไม่ท้องจริงๆค่ะ ขอบคุณที่ช่วยตั้งชื่อ ค่ะ ไม่มีก็คือเห็นว่าลิงก์กับ
ดีเราเป็นเน็ตไอดอลเราลงรูปเราต้องคุมโทนก็มีแอบคุยไว้กับพ่อเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆคุยไว้ตั้งแต่ตั้งแต่แรกแล้วตั้งแต่โปรเจกต์แรกแล้วสายฟ้าพายุแล้วก็ อ่าคือปีนี้มันแบบปีนี้มันเยอะ
จริงๆต้องพูดตรงนะคือชมว่ามันแบบมันมีอะไรหลายอย่างที่แบบว่ามันไม่เป็นไปตามที่เราไอ้เนี่ยชมชมก็เลยคิดว่าชมคงข้ามปีนี้ไปเลย
ตอนนี้เรากลับมาโฟกัสที่ การดูแลตัวเองแล้วก็ สองคนนี้ก่อน

ส่วนเรื่องที่หลายคนเอ็นดูในความน่ารักตะมุตะมิของสายฟ้าพายุคือน่ารักจริง
ทั้งเรื่องไลฟ์สไตล์สุดชิลรวมไปถึงอาหารการกินไทยบ้านสุด
ไทยบ้านไม่พอนั่งกับพื้นคลุกดินกินกับทรายก็ทำมาหมดทุกอย่าง

โดยเฉพาะน้องพายุค่ะที่เอ็นจอยไปกับทุกเมนูนะคะ
ชมเขาบอกว่าพยายามให้ลูกกินของที่มีประโยชน์
แต่ก็ไม่ได้กังวลที่ลูกตุ้ยนุ้ยเกินวัยนะคะ
ก็เป็นตามภาษาเด็กแหละเดี๋ยวอีกหน่อยก็ตัวยืดกันไปนะจ๊ะ
น่ารักเนอะเห็นแล้วดิฉันอยากปั้นข้าวเหนียวตามอายุเลย
ฝึกอย่างนี้ดีนะกินง่ายอยู่ง่ายดีนะ
มีคำพูดติดปากนะว่าขอยูกินหน่อย
เออขอยุดูหน่อยน่ารักดีนะคะ